คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปแถวแถวชนบุรีไปเห็นร้านขายหมอนข้างอยู่ข้างทาง
โอ้โหเกรดโรงแรมใช้เลยมันต้องดี

มันต้องนิ่มราคาถูกใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ซื้อมาสองใบนอนไปนอนมาเฮ้ยมดกัด

สงสัยก็เลยผ่าดูมีแต่ขยะอยู่ข้างใน

หนึ่งในนั้นคือมีหน้ากากอนามัยอยู่ด้วย

คำถามคือมันไปยัดอยู่ในหมอนข้างได้ยังไง

โอ้โหเธอบอกว่าเธอไม่โทษใครโทษตัวเองเห็นแก่ของถูก

ที่เอาขยะไปยัดขายแบบนี้นะ ถูกต้องนะครับคือเจ้าของเรื่องราวนี้คือคุณแนนเขาบอกว่า คือมันยัดอยู่ด้านใน
อาทิตย์ก่อนไปซื้อหมอนข้างไปเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวชนบุรีตอนซื้อ
จับดูมันก็ไม่นิ่มไม่แข็งกำลังดีมันคงจะกอดแบบกำลังดีนะ

แต่ก่อนที่จะผ่าดูข้างในที่ตัดสินใจซื้อเพราะอะไร
พ่อค้าบอกว่านี่หมอนข้างเกรดโรงแรมใช้
แล้วคือไอ้ผ้าสีขาวที่ห่อมันก็มันก็สะอาดดีนะ
แต่ดูข้างในสินอนไปนอนมาเป็นแบบนี้
นอนไปนอนมาเฮ้ยทำไมมดกัดอะแล้วหาสาเหตุไม่ได้
แต่สิ่งที่เห็นคือมดมันออกมาจากหมอนข้าง ปรากฏว่าตัดสินใจผ่าดูดีกว่า
เฮ้ยเศษขยะเต็มไปหมดมีเศษโฟมเศษฟองน้ำเศษผ้าแล้วมีหน้ากากอนามัยอยู่ด้วยครับ
แล้วเป็นแบบนี้ทั้งสองใบสุดท้ายทิ้งเอาเรื่องราวมาโพสต์บอก
แต่ไม่ได้กลับไปเอาเรื่องพ่อค้าเล่คนนั้นหรอกนะเพราะว่าร้านเขาเป็นร้านแบบริมถนนน่ะ
ร้านแบบชั่วคราวจะตามไปเอาเรื่องเขาก็ไม่รู้จะไปหาเขาเจอยังไง
คุณแนนบอกว่าเรื่องนี้ไม่โทษใครโทษตัวเองที่เห็นแก่ของถูก
แต่เอามาโพสต์เตือนทุกคนแล้วกันว่าเวลาซื้อของถูกอะดูให้ดีนะฮะ
ว่ามันคุณภาพมันจะเป็นแบบตามราคาที่ซื้อไหมหนึ่งร้อยบาทเกรดโรงแรม
ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเออเนี่ยแล้วเต็มไปหมดเลย
และที่น่าตกใจคือมีหน้ากากอนามัยที่แบบเหมือนใช้แล้วอะค่ะ
ยัดอยู่ข้างในแบบนี้ด้วยก็ต้อง ระวังกันหน่อยนะคะครับ